ชมพู่ทำไมแบบอยู่ดีเขาให้ละครมาเล่นแล้วทำไมอยู่ดีถอนตัว

ครั้งแรกที่นางสัมภาษณ์ในหนังสือฮะ

รู้สึกจะเป็นของคุณหน่อยบุษกร เลิฟกันกับหน่อยบู

พี่รู้จากที่อ่านนี่แหละ นี่ เขาก็ต้องบอกเขาเขาต้องบอกหน่อยว่าเป็นอะไรมาอยู่ดีหายไปได้ไงใช่ไหม แต่ก็ จริงเหรอ หมายถึง อ๋อ หากยังจำกันได้เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมามีข่าวหรือว่านางเอกชื่อดัง
คนหนึ่งกำลังตั้งท้อง ซึ่งก็มีชื่อของชมพู่อารยาเอฮาเกต ปฏิเสธนะ
นักแสดงสาวตัวแม่ติดโผล่ด้วยเช่นกันแล้วก็ในที่สุดชมพู่ก็ถอนตัวจากละครดราม่าเรื่อง
ระเริงไฟของคุณหน่อยบุษกรทำให้หลายคนเชื่อว่านางเอกสาวที่กำลังตั้งท้องก็คือชมพู่
แต่ในที่สุดนางก็ออกมาปฏิเสธด้วยเหตุผลส่วนตัวที่อยากมีเวลาให้กับครอบครัว
อีกทั้งยังมีภาพระหว่างนางคือเราไม่คิดว่านางจะท้องได้เพราะ นางเล่นฟิตเนสเป็นบ้า เขาออก กำลัง อ๋อ
นึกออกป่ะแล้วหน้าท้องนางยังแบนเรียบอยู่เลยอะเพราะชุดออกกำลังกายของนางอะ
จะใส่นางจะโชว์ก็ไม่มีใครคิดว่านางจะท้องจริงไม่มีใครคิดเลยว่า

ไม่มีใครคิดถึงเธอ นางให้สัมภาษณ์กับนิตยสารแฮมเบอร์เกอร์ครับฉบับ ที่ หกสิบสาม
โดยบอกตอนหนึ่งเปิดเผยว่าเหตุผลจริงของการถอนตัวจากละครระเริงไฟว่า
เวลาเจอคำถามเราก็จะตอบสื่อไปว่าอยากโฟกัสกับเรื่องงานอยากมีเวลาให้ครอบครัวอยากดูแลสุขภาพ
แต่ความจริงคือตอนนั้นเราท้องแล้วน้องหลุด

จริงตอนนั้นสภาวะจิตใจเนี่ยเหมือนตั้งความหวังไว้เยอะมากที่จะมีน้อง

อกหักครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเทียบเทียบไม่ได้เลยอะ
ที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพร้อมสำหรับคำว่าแม่เลย
แต่ในวันที่หยิบชุดทดสอบตั้งคันขึ้นมาดู
แล้วเห็นว่า แม่งมีสองขีดเขาบอกแค่นั้นนะ
ตอนนั้นน่ะมันมาหมดเลยความรู้สึกดีมันมาหมดเลย
มันรู้สึกว่าไม่กลัวฉันคิดว่าฉันคงทำไม่ได้
แต่มันรู้สึกว่าฉันมีความสุขที่สุดฉันฟิลกูที่สุด
ต้องไปติดตามสัมภาษณ์เขาว่าอยู่ดีเขาก็เลยสนใจว่าเฮ้ย

แล้วเขาเดินไปบอกคุณน็อตคุณน็อตร้องไห้

ดีใจกัน พวกเธอก็ไม่รู้เหรอหรือเธอรู้ ก็วันนั้น
คือหนูก็คือด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นนะครับ

แต่นางก็ไม่ปฏิเสธหรอก แต่พี่ชม
ก็ถ่ายละครละครหนักอะไรอย่างนี้คงไม่ใช่มั้ง

ก็เศร้าแต่เด็กมันยังเพิ่งมาป่ะพี่

นางคงยังอ่อนยังไม่ถึงเดือนอะไรอย่างนี้เหรอเธอ

ถ้าท้องหลายเดือนไม่ต้องพักฟื้นนานเลย